เยอะเพราะว่าเราคิดซิคิดซิคาปูชิโน่
ร้องมาแบบนี้พี่แจ๊คชอบมากเพลงนี้ของพี่หญิงลีคุณผู้ชมใครๆก็
อบติดหูติดบ้านทั่วเมืองจริงคุณผู้ชมค่ะ
พี่หญิงลีบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าดีใจที่เพลงนี้มอบความสุขแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน
ตอนแรกพี่หญิงลีบอกนะคะว่ากังวลมากแล้วก็เครียดก่อนปล่อยเพลงว่าเออกลับมาแล้วมันจะปังหรือเปล่า
พี่หญิงลีก็เลยไปขอพรกับสารหลักบ้านนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเกิดพี่หญิงลีที่บุรีรำค่ะ
พี่หญิงลีขออภัยบอกว่าขอให้งานเพลงของเธอเนี่ยประสบความสำเร็จปังค่ะ
และจากการที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะพี่หญิงลีก็เลยตั้งใจว่าจะตอบแทนสังคมด้วยการมอบทุนการศึกษาจำนวนสิบทุนนะคะทุนละ
หนึ่งพัน บาทในทุกเดือนให้กับน้องๆนักเรียนที่ประสบปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์ด้วย
คือเดือนละสิบทุนอย่างน้อยทุนละ หนึ่งพัน บาท
ให้ทุกเดือนเดือนละอย่างน้อยก็สิบทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทก็
เพราะว่าได้รับเงินที่จ้างงานค่อนข้างที่จะหลายงาน
ก็คงจะมีเงินส่วนหนึ่งได้แบ่งให้สังคมด้วย
ก็ตั้งใจทำจนกว่าคอนเสิร์ตจะหมด
ตราบใดที่ยังได้เงินกับคอนเสิร์ตอยู่ก็จะทำไปเรื่อยอยู่ค่ะ
ใจบุญแบบนี้ไงพี่หญิงลีไม่มากไม่มาย
แต่ว่าทำแบบเสมอต้นเสมอปลายจริงนะคะ
แล้วก็ดีใจกับน้องที่ได้รับทุนการศึกษาจากพี่หญิงลีด้วยนะคะ